สิงหาคมเมื่อวานนี้มี หก พรรคร่วมแถลง
วันนี้เป็นคิวของชาติไทยพัฒนานะครับ
รวมแล้วตอนนี้มีทั้งหมด เก้า พรรคการเมืองแล้วนะครับ
เสียงครับมีการแถลงกันเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมา
วิกฤตปากท้องปัญหาเศรษฐกิจวิกฤตความขัดแย้งแล้วก็วิกฤตรัฐธรรมนูลครับ
พรรคเพื่อไทยแถลงร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคชาติไทยพัฒนานี่คือบรรยากาศ

พรรคเพื่อไทยนำโดยคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคนี่ฮะ
ไหว้เสร็จปั๊บนั่งลงแล้วก็เตรียมที่จะเริ่มต้นการแถลง
ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนานำโดยคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคนะครับ
ทำให้ตอนนี้มีทั้งหมดเก้าพักร่วมแล้วครับ ค่ะ
รวมเพื่อไทยแล้วด้วยนะครับตามที่เห็นหน้าจอ
เมื่อวานนี้ได้เสียงไปทั้งหมดเนี่ยตามที่แถลงคือ สอง
วันนี้มีเพิ่มมาอีกสิบที่นั่งจากชาติไทยพัฒนาตัวเลขล่าสุดครับ
พักร่วมทั้งหมดมี สองร้อยสามสิบแปด เสียง
จะมีมากกว่านี้อีกไหมเดี๋ยวรอติดตาม
แต่ทางเพื่อไทยเขาย้ำนักย้ำหนาว่าได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
ว่าตอนนี้สองสามแปดมันก็ยังไม่ถึง
แต่เพื่อไทยมั่นอกมั่นใจว่าเกินกึ่งหนึ่งแน่นอน
โหวตเลือกนายกผ่านในรอบเดียวแน่นอนอย่างนี้ค่ะ

ถ้าจะให้ดีก็ต้องเกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ขึ้นไป
อีกมากหน่อยนะฮะจะตั้งรัฐบาลได้
และถ้าหากว่าจะโหวตนายกผ่านต้องได้ สามเจ็ดห้า ไป

วันนี้คุณหมอชนน่านอ่านคำแถลงครับ
บอกว่าทั้งสองพรรคจะจับมือกันคลี่คลายสามวิกฤตสำคัญของประเทศ
วิกฤตแรกวิกฤตรัฐธรรมนูญ
วิกฤตความขัดแย้งในสังคม
ด้วยการดึงการมีส่วนร่วมของทุกคน ทุกกลุ่ม ทุกพรรค ทุกฝ่าย
มิ้วคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็น่าสังเกต
ดึงการมีส่วนร่วมจากทุกคน ทุกกลุ่มทุกพรรคทุกฝ่าย
ทั้งสสและสวเพื่อเลือกนายก

เปิดประตูกว้างมากนะครับพร้อมรับทุกคนนะฮะ
ขณะที่คุณวราวุฒินั้นก็กล่าวขอบคุณที่ให้เกียรติ
ส่งเทียบเชิญมา ซึ่งยินดีตอบรับ
เพราะว่ามีนโยบายทัศนคติหลายเรื่องที่ตรงกัน
สามารถทำงานด้วยกันได้น่าจะเป็นผลดีกับประเทศที่สุด
และเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาอะไร
ที่เพื่อไทยไปคุยกับพรรคก้าวไกลเมื่อวานนี้
นำทีมโดยคุณอุ้งอิ๊งเดินข้ามไปคุยกับทางแกนนำของก้าวไกล
เพื่อจะไปหาเสียงมาโหวตนายกให้ผ่าน
ในการที่จะโหวตครั้งต่อไปครับ
หรือวันนี้พอพรรคชาติไทยพัฒนาเราตอบรับคำเชิญของพรรคเพื่อไทยแล้ว เราเองก็ต้องพยายามช่วยกันนะครับหาคะแนนเสียงเพื่อที่จะได้ช่วยกันโหวตแล้วก็ทำให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้ในโอกาสแรกให้เร็วที่สุด

บางส่วนมองว่าการเข้าไปพูดคุยกับ
พรรคก้าวไกลของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้
อาจจะดึงมาร่วมรัฐบาลภายหลังหรือเปล่า
จะมีเกมตลบหลังอีกไหม
แต่จำเป็นต้องหาเสียงโหวต

เพราะสอบถามทุกพักการเมืองอย่างเปิดเผย

จะไม่ร่วมงานกับก้าวไกล
หากประชาธิปัตย์และพรรคของสองลุงช่วยโหวตนายก
จะดึงมาร่วมรัฐบาลด้วยหรือเปล่านักข่าวก็ถามนะครับ
คุณหมอชนน่านบอกว่าเพื่อไทยมีต้นทุนที่สูง

ก็พยายามจะหาทางออกที่ดีที่สุด

ทางเลือกแรกก็คือเจรจาโดยไม่มีเงื่อนไขร่วมรัฐบาล
แต่หากทำไม่ได้ก็ต้องแสวงหาทางเลือกอื่น
เพื่อประเทศชาติและประชาชน
ช่วงนี้เหตุผลหลักก็จะทำเพื่อประเทศชาติและประชาชน

รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างคุณภูมิธรรมเวชยชัย

เพื่อไทยคุยกับทุกพักทุกฝ่าย
รวมถึงที่ไปคุยกับก้าวไกลเมื่อวานนี้

ที่ตอบว่าคือไปพูดคุยยังไม่ได้เชิญมาร่วมรัฐบาลนะ
และย้ำว่าเชิญให้มาโหวตนายก
และก่อนโหวตจะได้เสียงเพียงพอ

คุยหมดแล้วฮะแต่ว่าเราไม่ได้ไปคาดคั้นว่าต้องตอบเราอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือให้แสดงเจตจำนงแล้วถ้า
ยังไม่พร้อมก็พิสูจน์ให้เราเห็นในวันที่เลือกนายกรัฐมนตรี หมายถึงว่าของประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเนี่ยคุยเพื่อขอให้โหวตนายกให้เหมือนที่คุยกับก้าวไกลเหรอคะ

กับคุยเรื่องการโหวตนายกให้ความไว้วางใจเรา

ที่พูดนี่ชัดเจนทุกพรรคทุกฝ่ายทุกกลุ่ม
ทีนี้ครับในช่วงนี้แฮชแท็กเพื่อไทยการละครก็ดูจะติดลมบนในเทรนด์ทวิตเตอร์
หรือว่าในเทรนด์ของแอป X ชื่อใหม่ของ Twitter เขาเนี่ยนะครับ
คุณหมอชนน่านบอกว่าทุกคำวิจารณ์เรารับฟังที่เป็นประโยชน์ก็จะนำไปปรับใช้
แต่ถ้าหากว่าไม่เป็นประโยชน์ก็คือฟังแล้วผ่านไป
ขณะที่สสก้าวไกลเปิดโหวตนายกเพื่อไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ซึ่งเชื่อว่ายังมีคนอีกส่วนหนึ่งที่จะตัดสินใจในอนาคตเนี่ยน่าจะมีอีกมากนะครับ
ลองฟังคุณหมอชนน่านเพิ่มเติมครับ
ไม่ได้อ้างก้าวไกลนะครับ ด้วยความเคารพจริงๆ
อย่าไป พูดทำนองว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยไปเล่นละครเพื่อเอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะไปร่วมกับพรรคการเมืองอื่น
อันนี้ก็ขึ้นกับสิ่งที่ทุกท่านวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นไป
แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำในความเป็นจริงบนพื้นฐานของข้อเสนอแนะ
ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นะครับ คนที่อยู่ในวงการการเมืองที่มีช่องทางที่ควรจะเป็น เสนอให้เรา
เราทำทุกช่องทาง ถ้าเราไม่ทำเราจะถูกตำหนินะครับ
ถ้าทำแล้ว ได้ผลไม่ได้ผลยังไง ก็ใช้ประกอบในการตัดสินใจที่จะเดินหน้าในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
ทีนี้ถามคุณผู้ชมนิดนึงก็แล้วกันค่ะ
ถ้าในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วทางพรรคลุงอย่างพรรคลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐ
เขามีสสตั้ง สี่สิบ เสียงนะ ถ้าเขายกมือโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทย คุณผู้ชมจะว่ายังไงคะ อืม